ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตหาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องใช้ความสามารถพิเศษใดทั้งสิ้นเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวของคุณ
และวันนี้นะครับมีอยู่หนึ่งครอบครัวครับที่ประสบกับวิกฤต
อันน่าเป็นห่วงชีวิตของเขา
มีอยู่หนึ่งชีวิตในครอบครัวที่กำลังแขวนอยู่บนเส้นได้
นั่นก็คือครอบครัวของคุณแม่หยาดฝน
ก่อนที่เราจะไปพบกับครอบครัวของเขานั้นนะครับ
มาชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวเขาไปพร้อม
กันก่อนครับ

ปวดที่เข่ามากมาก
ปวดทุกข์ทรมานมากเลย

ทางบ้านเราอยู่อย่างสุขสบาย ขอให้ทุกคน
หายจากเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกวันนี้
มีภาระเลี้ยงดูสี่คนมี
พ่อมีแม่มีลูกแล้วก็ตัว
เราเอง ชื่อนางหยาดฝนงาม
กุลพูนสุข อายุ ห้าสิบสี่ ปี

นอกจากนี้เราก็เก็บขยะ

รับจ้างนวดใครให้ไป

ทุกวันนี้เป็นวิกฤ

เราต้องสู้อะค่ะแต่ก่อนยังมีแม่ช่วยมี
พ่อช่วยอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้

ทุกคนคือช่วยตัวเองไม่ค่อยได้

ได้เมื่อก่อนยังทำงานได้อะ

เส้นสองเส้นที่เขาตาย
ทำให้เขาเก่งตลอดเวลา

ช่วงนั้นเราก็ยังมีหนี้มีสินลูก

ไงอะมันมันตันไป
หมดเลยอะกำลังใจอยู่ที่ลูก
กับแม่ ยายอยู่กับเท
มา ยี่สิบห้า ปีค่ะ ผูกพันกับ

แม้แต่ชีวิตของยายก็ให้ได้
เธอเขาเป็นคน
สัยดีเป็นห่วง
ครั้งยายเคยน็อกสามวัน
สามคืนไม่รู้สึกตัวเลยเขาก็

เวลา แล้วก็ยายจะขยั

ยายจะไปไหน

ทำงานชื่อนางหยาดฝนภูมิสุขอายุ๕๔ปี
สิ่งที่วิกฤตที่
สุดก็คือตอนนี้ ยายกับ
น่ะแบบเป็นโรคหอบหืดที่ที่
แรงมากอะ ต้องอาศัยถังออกซิ
เย็นเพื่อมาช่วยในการหายใจ มี

มากต้องใช้ถังออกซิเจนเพื่อน

แกจะหายใจไม่ออก เราก็

จากอนามัยเขามา เพื่อช่วยชี
วิตยายให้ได้
ระหว่างวิ่งหกล้มหกลุกเราก็

ได้ แต่ปรากฏว่าไป
ถึงมีคนยืมไปแล้ว ใจ

ยายหายให้หายกลับมาให้ได้ ยาย
Không dễ không dễ không dễ ถ้าไม่

เราจะมีแรงสู้ไหม

เดี๋ยวแนะนำกับคุณผู้ชม

นะครับแล้วก็ คุณป้า
เก๋นะครับ ค่ะ
แล้วนี่ก็คือน้องเท่ แล้วก็คุณตา
อมนะครับจริงแล้วคุณยายเนี่ย
อยากมาต่อชีวิตกับเราด้วยบนเวที
แห่งนี้แต่ด้วยสุขภาพนี้

เรามาพูดคุยกับคนในครอบครัว

เสาหลักของครอบครัว ต้อง ค่ะ
ทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำทำทุกสิ่ง
ทุกอย่างแล้วเก็บขยะด้วย เก็บค่ะเพราะ

แต่คุณแม่เนี่ยนะครับมี

โดนอุบัติเหตุตอนนี้คือแบบ

ถึงหลังเลยค่ะ เห็นบอกคุณหมอก็นัด
ให้คุณแม่ไปผ่า ก็ไม่ได้ไป

เราถึงหยุดไม่ได้

คุณแม่หยาดฝนนะฮะซึ่งเป็น

ไม่ได้ตายไม่ได้ป่วยไม่ได้

นั้นมาจากคุณแม่หยาดฝนล้วน
จะต้องมาจุนเจือทางครอบครัวนะครับ

เท่าไหร่ครับ ป้าเก๋เนี่ย สามค่ะ

แต่ด้วยภาระและหน้าที่มีครอบครัว

เลยค่ะ พอคุณยายแก้ว
เกิดเจ็บป่วยเข้าพอรู้ข่าวปั๊บ

อย่างจากที่จังหวัดเลยเพื่อที่จะเดิน
ทางมายังจังหวัดลบบุรี

ทำงานชื่อนางหยาดฝนภูมิสุขอายุ๕๔ปี

มากับแฟนค่ะ

เหมือนกันป้าเก๋ก็เกือบจะไม่

ป้าผูกคอตายค่ะ
ทำไมถึงผูกคอตายครับ เขาสรุป

ผมเสียใจด้วยนะครับ
ตอนแรกว่าจะไม่
มาแล้วทำไมป้าเก๋ถึงได้

ทำงานชื่อนางหยาดฝนภูมิสุขอายุ๕๔ปี

แม่เล่าให้ฟังว่าคุณยาย

วันสามคืนแล้วน้องเท่

ว่าน้องเทพเฝ้ายายเนี่ยตลอดสาม
วันสามคืนเหมือนกัน

ครับ เดินไม่

ทำอะไร

ผมเลือก
ยายครับ แล้ว
ทั้ง ชีวิต
One two.
งานมันจะมา

ครับ ถ้าขอพร
ได้หนึ่งข้อน้องเท่อยากขออะไรครับ
เฮ้ย

ทำไมเรา
ไม่ขอให้ตัวเราแล้วลูก

ผมรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้เพราะว่าจริงผมก็อยู่กับคุณยายมาตั้งแต่เล็กจนโตเหมือนกัน
ตากับยายก็เป็นคนเลี้ยงมา
ความรู้สึกก็คงจะไม่แตกต่างกัน

คุณตาน้อมเนี่ยเป็นชายโสดที่มาพบรักกับคุณยายแก้ว
ครอบครัวของคุณยายแก้วเนี่ยมีลูกติดมาแล้วสี่คนด้วยกัน
ตอนนั้นเนี่ยคุณตาอายุสักเท่าไหร่ครับจำได้ไหมฮะที่มาเจอกับคุณยาย

อายุยี่สิบห้าปี ยังจำได้แม่นยำนะ
แล้วตอนนั้นตารู้ไหมครับว่าคุณยายเนี่ยคือแม่ม่ายลูกติดตั้งสี่

แล้วตาไม่รู้สึกรังเกียจคุณยายเลยเหรอครับ
ไม่รังเกียจเขาพ่อรักเขาแล้ว
เจอกันครั้งแรกก็รักเลยอย่างนี้เหรอฮะ

ตอนนั้นเนี่ยตอนที่อยู่กันใหม่เนี่ยตามีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับในบ้าน
ก็สุดแท้แต่สามีฮะ
ที่งานที่ทำอยู่มันก็มีหุงหุงข้าวอาบน้ำให้หลานกวาดบ้านถูบ้าน
ตั้งก็อยู่กันมาเลยไม่เคยซักตาผ้านุ่งกางเกงในเขาซักทั้งนั้น
เขาไม่รังเกียจ นี่มาเดินไม่ได้ก็ได้เขาเนี่ย
เทเท ทำให้ทุกอย่างหาให้กิน
ตาไม่มีอะไรห่วงยายที่สุดในบ้าน
ถ้าคุณยายดูทีวีอยู่ตรงนี้ตอนนี้ คุณตาอยากจะบอกอะไรกับคุณยายครับเชิญเลยครับ
แก้วฉันรักเธอนะ
วิกฤตที่เร่งด่วนในตอนนี้คืออะไรครับ

ถึงต้องมาในรายการของเราในวันนี้

อย่างน้อยถ้ามีถังออกซิเจนนี่นะครับ
ก็ยังช่วยพยุงสองชีวิตของยายหลานนี้เอาไว้ได้ด้วย

ในการตอบคำถามได้ครบถึงสี่ข้อหรือไม่
ในเกมต่อชีวิต